คุณผู้ชมถ้าพูดถึงกระแสความเชื่อเนี่ยนะคะกระแสบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยก็ยังคงเรียกว่าเขาบอกว่าเป็น fever ต่อเนื่องคือหลายคนก็ยังคงบูชากันเยอะพี่อุ๋ยรู้ไหมว่าเขามีคาถาในงานบูชา ท่องได้ไหมคะ หลายคนก็ท่องไม่ได้เหมือน กันมีหลายคนก็อยากจะบูชาไอ้ไข่แต่ท่องไม่ได้มี ครับ อ๋อใช่มีคาถาครับ ท่องไม่ได้ฮะเออครับ
ธีน่ารักถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียล

ค่ะ อะไรนะ อิ ติ อิติ อิติเนี่ย พระเออกุมารไข่เจดีย์ จะมหาเทโล ลาพระลาภา พระ
สุมี คือกระถาไอ้ไข่

บอกว่าเป็นเรื่องราวน่ารักของครอบครัวนี้
คือคุณแม่เนี่ยอยากบูชาไอ้ไข่วัดเจดีแต่อ่านหนังสือไม่ออก

หลานสาวก็เลยวาดรูปประกอบแยกเป็นคำจะได้ท่องจำได้ง่าย

นี่ไงคือว่าเป็นจังหวะที่อ่านว่าพระอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ว่าเป็นผู้ชายแล้วก็ห่มผ้าเหลือง
ก็แบบคงจะแบบอ่าอิติอิติข้างบนยายจำนะ

ส่วนคาถาตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวหนูวาดเป็นภาพไว้ให้
ใช่นี่ไงกุมารไข่
นี่นี่เห็นไหมทุกผู้ชมไปด้วยกันนะ

จะมหาเถอ๋อจะมหาเถโลเออเขาก็ไอเดียดีจริงๆ

นี่ลาเห็นไหมลาแล้วก็พระพระคือพระสงฆ์อะลาพระ
แต่ว่าถ้าภาษาคาถาก็จะเป็นพอสัมพอสัมภาวสละ

แต่ก็เอาเป็นพระหลานก็เป็นพระแล้วกันยาย

พานี่คือพาอะไร ยาพาราไง

เก่งมากนะที่ดูออกว่านี่คือยาพารา

หลานสาวเขาเขาก็เอารูปตัวเขาเองนี่แหละ

ตัวสุดท้ายนี่เมนะยายนะ
เห็นไหม อ่า นี่ยิ่งกว่าถอดลายแทงอีกนะคะเนี่ย
เดี๋ยวฟังคุณยายอีกสักทีกันแล้วกัน

อ่านว่าอะไรนะ อิติ อิติ อิติเนี่ย พระเออกุมารไข่เจดี จะมหาเทโล ลาพระลาภา พระวันตุมี

เก๋

จำได้เลยแปะเอาไว้ข้างฝาก็ยังได้
ชื่นชมหลานสาวนะฮะหาไอเดียให้คุณยายนะครับ ใช่ค่ะ